คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ยังตามล่าตัวกระบะโหดที่ปลิดชีพทหาร
ทหารเป็นว่าที่เจ้าเบ่าเดือนมกรากำลังจะแต่งงาน
เมียก็ท้องอยู่ด้วยอะค่ะแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ทำให้ทหารนายนี้เสียชีวิตเมื่อวานอะ
ตอนที่แม่ไปรับศพลูกชาย ร้องห่มร้องไห้ค่ะ ครับ
ตาเอ้ย บักหลาบักหลาลูกแม่บักหลา เส้นนู้นครับเส้นเส้นตะแก้ว มีเหตุไหมจะเอาเรื่องมาที่ถึงที่สุดหลาเอ้ยแม่ไม่คิดว่าบักหลาที่มาจากแม่ไปแบบนี้
แม่เลี้ยงมาแต่น้อยจนใหญ่มันคือใจร้ายแท้ เห็นไหม
แม่กอดตาลูกชายของแม่ตาเอ้
แม่ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้จริงร้องห่มร้องไห้ค่ะ
แล้วตำรวจที่สพระเบาะไผ่ที่ศรีมหาโพธิที่ปราจีนเนี่ยนะคะ
พอหลังจากที่ได้รับแจ้งก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เจอร่างสิบเอกเอกรัฐเสืออ่ำหรือว่าต้าอายุยี่สิบสองปี
เป็นทหารสังกัดกองกำลังบูรพาโดนยิงหัวไหล่นะคะ

แล้วพอนำส่งโรงพยาบาลปรากฏว่ายื้อชีวิตไว้ไม่ไหวจริงคุณผู้ชม
เพราะกระสุนที่มันเจาะหัวไหล่มันไปทะลุปอดเลยค่ะ
แฟนของต้าเนี่ยนะคะนางสาวมณฑิชาเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าจริงกำลังต้าขับรถ
เธอก็นั่งคู่มาด้วยกันกับต้านี่แหละจะไปสะแก้ว
แล้วคือเธอบอกว่าเธอก็เดินทางช่วงนี้เป็นช่วงตระเวน
เดินสายแจกการ์ด จะ แต่งงานมกราแล้ว โอ้กำลังแจกการ์ด เลยครับ มันต้องแจกแล้วช่วงนี้
เจอกระบะสีบอลเงินสี่ประตูคือเขาแต่งล้อแต่งยกสูงอะนะ

เสร็จแล้วปุ๊บขับตามหลังมามีจังหวะนี้พยายามจะแซงแบบกระชั้นชิด
ฝั่งต้าเนี่ยบีบแต่ปีนเตือนไปทีนึงแต่จังหวะนี้เนี่ย แหละค่ะ นี่ไง
พอเขาขับมาประกบฝั่งซ้ายเขายิงอะเขายิงแล้วกระสุนน่ะ
ผ่านหน้าแฟนมาแล้วมาเจาะเข้าที่หัวไหล่ แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะโดนเธอด้วย
จริงก็จริงคือยิงจากฝั่งเธอถูกไหมแต่ว่าแฟนทหารเนี่ยเป็นคนขับ
ปรากฏว่ากระสุนมันไปเจาะไหล่ของแฟนทหารแล้วโหนี่คือก่อนจะยิงอะจริงหลังจากบีบแต่เตือนนะ
มันมีการขับแบบปาดแซงกันไปแซงกันมาเป็นสิบกิโลเลย
แล้วมาก่อเหตุตรงนี้คุณผู้ชมฟังแฟนสาวของเธอฟังแฟนสาวหน่อยค่ะ แต่เห็นแค่
แขนคู่กรณียื่นออกมาชัดเจนแต่ไม่ได้เห็นว่าข้างในมีกี่คน เราจำใบหน้ารูปพรรณสันฐานของคู่กรณีได้ไหมครับพี่ คือตอน
นั้นมันมืดค่ะไม่ไม่สามารถเห็นได้เลยเห็นแค่แขนยื่นออกมาว่ามันมืดมาก ทางมันเปลี่ยว แล้วก็ถามว่าโดนตรงไหนยังไม่ทันได้ดูเลยค่ะมันก็รถก็เสียหลักไปแล้วว่าแฟนก็น่าจะปล่อยพวงมาลัยณตอนนั้น นัดเดียวค่ะเสียหลัก ลงไป

ข้ามคลองที่เล็กอะค่ะระหว่างถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง

แล้วเดี๋ยวจะแต่งงานด้วยกันอยู่แล้วนะคุณผู้ชม
ทีนี้พอฟังจากฝั่งแฟนแล้วใช่ไหมคะ
ฟังคุณแม่หน่อยละกันค่ะแม่ของต้าเนี่ยคุณแม่เอ็มไพเนี่ยนะคะ
คุณแม่บอกว่าตอนที่มารับศพลูกชาย
ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศที่ปราจีนเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะเอาร่างของลูกไปประกอบพิธีที่บ้านเกิดที่สะแก้ว
ลูกแม่น่ะเป็นคนดีมากเลยนะเขาไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
เพื่อนเขาก็รักพอเรียนจบมหกมาปั๊บ
ก็เรียนต่อในสิบจนได้บรรจุรับราชการ
แม่แม่มีรางสังหรณ์อะไรไหม
มีสิแม่ส่งข้อความหาลูกลูกไม่ตอบ
แล้วแม่ก็มารู้ข่าวแล้วก่อนจะรู้ข่าวเลยนะ
หมาก็มา เห่าหน้าบ้านปกติมัน ไม่เคยเห่า เลย คนที่ ยิง ใจร้าย เพราะว่า เขาน่ะ
แล้วหลังจากนั้นอีกไม่ นานลูกสาวคนโตก็ โทรมา ไม่เคยมีเรื่องกับใคร เขาเป็นค
มาบอกข่าวร้ายกับแม่ว่าเนี่ย ต้าโดนยิงเสียชีวิตแล้ว
ส่วนคุณพ่อก็บอกว่าการรับราชการทหาร
ส่วนหนึ่งเป็นความฝันนะของคุณพ่อ
พ่ออยากให้ลูกเป็นทหารลูกก็ทำตามฝันของพ่อให้สำเร็จ
แล้วคิดดูสิมกรายี่สิบเอ็ดมกราปีหน้าน่ะลูกกำลังจะแต่งงานแล้ว
แล้วช่วงนี้เขากับแฟนมณฑิรานะก็มณฑิชาเนี่ยนะ
ก็เตรียมแจกการ์ดเตรียมงานต่าง
แล้วอย่างหนึ่งคือมีหลานอยู่ในท้อง
ยังท้องอ่อนอยู่เลยค่ะตอนนี้ทุกอย่างพังหมดแล้ว
ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีล่ะไปถามตำรวจหน่อย
พันธุ์ตำรวจเอกพงศ์อนันต์รักษาชาติ

ถามท่านผู้กำกับที่สภ.ระเบาะไผ่เนี่ยนะ
ท่านก็บอกว่ายอมรับเลยว่าคดีนี้ติดตามยากพอสมควร
ทำไมท่านบอกก็มันไม่มีข้อมูลหลักฐานอะไรเลย
ก็ใช่ไงทีนี้เดี๋ยวต้องดูค่ะว่าเนี่ยวงจรปิดต่าง
ถ้าเกิดตำรวจไปหามาได้เพิ่มเติม
มันจะเอามาประติดประต่อแล้วตามได้ไหม
คือมันไม่เหนือบากกว่าแรงมันไม่เกินความพยายามของตำรวจไทยหรอก
ต้องทำให้ได้นะคะแต่ว่าท่านก็ยืนยันแหละ
ว่าจะเร่งจับกลุ่มให้ได้เพราะว่าพฤติการแบบนี้
มันอุกอาจมากจริงนะ ครับ